ใครที่อยู่บ้านในช่วงนี้ครับโควิดก็ยังมีกีฬาให้ดูครับที่บ้านเรา
การแข่งขันแบตมินตันเวิลทัวร์ซุปเปอร์หนึ่งพันนะครับ
โยเน็กซ์ไทยแลนด์โอเพ่นนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีเมื่อวานนี้นะครับ
เดชาพลพัววรานุเคราะห์กับซับซีรีแต้รัตนชัยครับ
คู่มือหนึ่งของรายการแล้วก็มือสามของโลกนะครับในชุดสีแดงครับ
โอ้เล่นได้ใจมากนะครับเอาชนะคู่มือหกของโลกจากเกาหลีใต้ไปสองต่อหนึ่งเกมนะครับ
จริงเกือบจะแพ้แล้วนะครับในเกมที่สามกลับมาแซงได้
ส่วนหญิงคู่ครับ จงกลพันธ์กิติธรากุลกับรวินดาประจงใจคู่มือเจ็ดของรายการแล้วก็มือสิบเอ็ดของโลกนะครับ
เอาชนะคู่มือหกของโลกจากเกาหลีใต้เหมือนกันสองต่อหนึ่งเกมนะครับ
ก็สามารถผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศได้ในวันนี้นะครับทั้งสองประเภทอย่าลืมเชียร์กันนะครับ
ดูครับบรรยากาศคือไปดูในสนามไม่ได้นะครับผู้บริหารของสมาคมกีฬาแบดมินตันครับคุณหญิงปัทมาคนทางขวาผู้หญิงนะครับ
ชมเกมอยู่ที่สนามในห้องครับโอ้โหกระโดดดีใจสุดขีดเลยครับเพราะว่าเข้าชิงถึงสองประเภทนะครับ
น้องวิวระวินดาจะเจอกับทางเกเซียโปลี
กับทางอาพริยานีราฮายูนะครับ
คู่มือห้าของรายการแล้วก็มือแปดของโลก
จากอินโดนีเซียต่อไปครับ